เพราะว่าด้วยความเป็นห่วงลูกสาวเป็นเหตุ
คือน้องปีใหม่จะไปแสดงบัลเล่
แล้วน้องปีใหม่เขาก็มีการไปซ้อมแล้วก็ตกลงกับคุณแม่
บอกว่าคุณแม่ไม่ต้องมาดูการซ้อมของน้องนะ
เพราะว่าน้องเนี่ยอยากจะเซอร์ไพรส์คุณแม่
ไม่ว่าจะเป็นซ้อมเล็กซ้อมใหญ่คุณแม่ก็ไม่ต้องไป
แต่ว่าปรากฏว่าคุณแม่แอฟบอกว่า
ระหว่างที่ไปซ้อมใหญ่คุณแม่ก็จะกลับตามปกติ
แต่ว่าเพื่อนคุณแม่คุณแม่ของลูกคนอื่น
เขาสงสัยว่าทำไมแม่แอฟไม่ไปดูน้องปีใหม่
ก็เลยตัดสินใจแอบย่องเข้าไปดูลูกดีกว่า
ปรากฏว่าพอปีใหม่เห็นคุณแม่แอฟแอบเข้าไปดู
ถึงกับปล่อยโฮร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจ

เนื่องจากว่าปีใหม่เขาตั้งใจว่าจะเตอร์ไพรส์คุณแม่
ไม่อยากให้คุณแม่เห็นตอนที่เขาซ้อม
แต่คุณแม่ไม่รักษาสัญญา

จากนี้ไปจะยึดมั่นกับสิ่งที่พูด

ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของคุณแม่เลยจ้า

แบบ ใจหายไปถึงตะตุ่ม

รู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วเราผิดจริง

ต้องฟังแล้วก็ต้องเชื่อใจ
เออพี่แอฟบอกว่าคิดว่าน้องปีใหม่เป็นเด็ก

แต่จริงแล้วปีใหม่ให้ความสำคัญกับคำพูดมาก

แต่เกี่ยวกับดราม่ามินิฮาร์ด

พี่ตู่บอกขอโทษพี่ตู่พบพรนะ

ถ้าเกิดว่าทำให้ใครไม่สบายใจ

หลังจากนี้จะไม่ทำท่ามินิฮัทอีกแล้วเนี่ย
เป็นเพราะว่าอยากจะแซวตัวเองที่ชื่อตู่มากกว่าค่ะ

จะเห็นว่าชื่อผมถูกโยงบ่อยมาก
ก็เพราะผมชื่อตู่นะครับ
แล้วก็ ผมก็เป็นการเรียกว่าแซวชื่อตัวเองดีกว่ารอบนี้ครับผม

ทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ
เหมือนแบบว่าในช่วงนี้แทนที่จะมาทะเลาะกัน
จริงเราไม่น่าจะไปจุดตรงนี้ให้เขามาทะเลาะกัน
น่าจะให้เขาแบบไปให้กำลังใจคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่า
แต่ในช่วงนี้เปลี่ยนเป็นท่าแบบเป็นไหว้เป็นไหว้แล้วกัน